มาที่เรื่องของรถติดกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่กรุงเทพมหานครติดอันดับที่สองของโลกเป็นเมืองที่รถติดมากที่สุด
ท่านนายกบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องเร่งแก้กันด่วนเลยนะครับ
เพราะว่าต้องมีการแก้ไขเรื่องของการจราจรกันอย่างเร่งด่วนนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจเองก็มีการหาวิธีในการให้ประชาชนที่ถูกใบสั่งนั้นไปจ่ายค่าปรับ โดยสามารถนำใบสั่งไปจ่ายกับธนาคารได้ครับ
ในการแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครที่แออัดเกินไป
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการจอดรถการใช้รถหรือว่าการวิ่งรถในบางเส้นทาง
ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือไม่นั้นนะครับ
ขณะเดียวกันในบางประเทศเองหากจะมีการซื้อรถต้องมีที่จอดรถก่อน
โดยมองว่าจะให้รัฐบาลนั้นออกกฎหมายบังคับใช้ก็จะโดนตำหนิทั้งตำรวจและก็รัฐบาลครับ
ปัญหามีอย่างเดียวอะ กรุงเทพมันแออัดเกินไปแล้วตอนนี้นะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีการว่าทำยังไงเราจะกำหนดมาตรการใหม่ๆมา
แล้วก็ทราบว่าประชาชนจะยอมได้แค่ไหน ไม่ว่าจะเรื่องจอดรถเรื่องงานใช้รถ
เรื่องการวิ่งรถบางเส้นมันต้องเสียเงินหรือเปล่ามันจะได้ไปใช้ระบบอื่นแทนอะไรทำ
ถ้าทุกคนคิดแบบเดิมผมก็ทำไม่ได้หรอกไม่มีใครทำได้
ขณะที่ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับร่วมกับธนาคารกรุงไทยนะครับ
ขยายช่องทางให้บริการชำระค่าปรับการจราจรเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
หลังพบว่าแต่ละปีตำรวจจราจรเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
ออกใบสั่งผู้ทำผิดกฎจราจรมากกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนใบ
แต่ว่ามีผู้ที่ไม่ไปชำระค่าปรับสูงถึงร้อยละสี่สิบหรือประมาณ หกแสนแปดหมื่น คนต่อปีครับ ที่ปริ้นออกมาจากกล้องนะครับ เพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทาง ธนาคารกรุงไทย แล้วก็มีพันธมิตรอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด ธนาคาร ผมเชื่อว่าเป็น
ในส่วนนี้มอบท่านผู้ช่วยอนันต์ไปดำเนินการอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถไปชำระค่าปรับ
ทางเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศ
วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไปครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำอีกครั้ง
ว่าผู้ที่ไม่ยอมไปเสียค่าปรับจะถูกดำเนินการตามกฎหมาย
หากยังเพิกเฉยจะเพิ่มค่าปรับ
และถ้าเกิดว่าโดนใบสั่งสี่ครั้งอาจจะลงโทษระงับใบขับขี่ด้วยครับ